อย่างนี้เจ้าของหมาน้อยเนี่ยเขาวอนผู้ที่มีจิตเมตตา
ช่วยให้คำแนะนำในการดูแลรักษาลูกหมาน้อยชื่อว่าน้องมะละกอ
น้องมะละกอตัวนี้ค่ะเกิดมาแล้วตาปิดสนิทสองข้าง
เขาก็เลยคาดว่าน้องตาบอดหรือเปล่านะคะ
หมาน้อยน่ารักมากสามตัวนี้อายุสิบหกวัน
ไม่ถึงเดือน เป็นลูกของเจ้าถั่วพลู
เจ้าถั่วพูเนี่ยเป็นเป็นแม่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้อยู่ในบริเวณบ้านพักนี่แหละอยู่
พื้นที่หมู่ที่สองบ้านทัพพริก
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เนี่ยค่ะคุณมาลีตีวบุตรเจ้าของบ้านนะคะ อืม
เขาเล่าบอกว่าตั้งชื่อเรียกให้เจ้าหมาน้อยสามตัวว่าพริกขี้หนู
แฟงแล้วก็มะละกอเป็นแบบพืชผักสวนครัวเลยนะ
ซึ่งเธอเนี่ยสังเกตว่าเจ้าตัวที่มีชื่อว่ามะละกอตัวนี้เนี่ย ตาของน้องเนี่ยปิดสนิทสองข้างอะ
คือลูกหมาตอนเกิดมาตาอาจจะยังไม่ลืม แต่สักพักเดี๋ยวเขาจะลืมตา ครับ
ใช่ แต่เจ้าตัวเนี้ย เหมือนน้องยังไม่สามารถลืมตาได้เลยอะ
เขาก็คาดว่าน้องจะตาบอดหรือเปล่าทำให้มันมองไม่เห็นหรือเปล่า
และใช้หูในการฟังเสียงจากแม่เอา เวลาจะกินนมอย่างเงี้ย ครับ
ใช้หูหูฟังว่าแม่อยู่แถวไหนอะส่วนหมาน้อยอีกสองตัวร่างกายปกติดีนะคะ
เธอก็บอกว่าเธอเองเนี่ยอยากรู้สาเหตุเหมือนกันว่าที่เจ้ามะละกอตาบอดเนี่ยจริงหรือเปล่า
ก็อยากให้ผู้ที่เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีความรู้ช่วยให้คำปรึกษาหน่อย
ใครที่มีความรู้นะว่าน้องเนี่ยเป็นแบบนี้เพราะอะไร
สามารถรักษาได้ไหมในช่วงอายุแบบที่ยังเด็กแบบนี้
งั้นโทรไปให้คำแนะนำ ให้คำแนะนำเธอหน่อยนะคะ

วิงวอนไปยังสัตวแพทย์ผู้ใจดี
ลองโทรไปให้ความรู้กับคนคนนี้เขาหน่อย

นะคะ สู้ลูก